ยังไม่หมดไปเที่ยวกันต่อเลยพาลงใต้ไปพังงา
ไปพังงาช้างตกอกตกใจหมด
พังงาช้างไปจังหวัดพังงาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เขาเรียกว่าคลองสังเหน่นะครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกหนึ่งแห่ง
สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนมากเลยนะคะ
ล่องเรือเที่ยวคลองสังเน่หรือที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ก็นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ
สำหรับผู้ที่ได้ไปเยือนในอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานี่แหละค่ะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็มักจะชื่นชอบเป็นพิเศษแล้วก็นิยมไปล่องเรือผจญภัยท่องเที่ยวในคลองแห่งนี้ด้วยนะคะ ครับ
โดยคลองสังเน่มีต้นน้ำมาจากเขาบางเต่า
แล้วก็ไหลไปสิ้นสุดที่แม่น้ำตะกัวป่า
ซึ่งชื่อคลองมีที่มาจากเดิมนั้นมีต้นสังหลาหรือว่าต้นตีนเป็ดน้ำเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกเนี่ยเป็นชื่อคลองตามชื่อต้นสังหลา
ก่อนที่จะเพี้ยนมาสังหลาสังหลาสังสังสังเน่ สังเน่

คลองสังเน่นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นคลองเล็กสายสั้น
แต่ว่าน่าทึ่งด้วยบรรยากาศรอบข้างมาก

ทั้งสองฝากฝั่งก็จะมีระบบนิเวศที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มาก

เหมาะแก่การพักผ่อนชมความงามของธรรมชาติ
และหากใครมาล่องเรือตั้งแต่เช้า
ก็จะมีโอกาสได้เห็นนกเงือกที่บินออกมาหาอาหารด้วยนะคะ
แต่ที่นักท่องเที่ยวพากันตื่นเต้นสุดๆก็คือการได้เห็นงูปล้องทอง ใช่ค่ะเขาจะนอนขดตัวอยู่บนกิ่งไม้ เพื่อรอเวลาออกมาหากินในตอนกลางคืน งูปล้องทองเหรอ อุ้ย โอ้ต้องระวังด้วย
นะ ระวังด้วยนี่สำหรับใครที่สนใจนะคะเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไปแล้วนะคะสามารถติดต่อไปได้กลุ่มท่องเที่ยวคลองสังเน่หรือคุณสุชาญสิทธิทัศน์หมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ แป
โอ้โหก็น่าไปเที่ยวกันนี่ชาวต่างชาติเขาไปกันเยอะ
ไปเที่ยวชมธรรมชาติ
ฮิตเทินอัมเมศน